ซึ่งถูกฆ่าไปถูกทำอาหารนะครับ

กำลังถูกผู้คนในประเทศไทยนะครับ
ในทุกช่องทางโดยเฉพาะสังคมออนไลน
พากันเรียกร้องว่ามันจะต้องไม่ตายฟรี

ไม่ได้เรียกร้องเพียงแค่ชีวิตของเสือดำตัวนี้เท่านั้น
แต่เสือดำตัวนี้กำลังเป็นสัญลักษณ์ของการดำเนินกระบวนการยุติธรรมทางกฎหมาย
ว่าจะสามารถเอาผิดกับคนที่ทำผิดกฎหมาย
แต่ว่ามีความร่ำรวยมีอิทธิพลอะไรต่างนานาได้หรือไม่อย่างไร
ค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยมีความคืบหน้าในหลายมิตินะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีการเรียกร้องจากมูลนิธิสืบนาคสะเทียนให้มีการเปลี่ยนพนักงานสอบสวนในคดีนี้
นายกรัฐมนตรีรองพบตรต้องมาตอบคำถามในเรื่องนี้
ซึ่งทางตำรวจที่ทำสำนวนคดียืนยันว่า ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้น่าจะสรุปสำนวนคดีเพื่อส่งฟ้องได้
วันนี้มีความคืบหน้าเรื่องของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบซากสัตว์ที่พบในจุดเกิดเหตุในหม้อซุป
มีอะไรบ้างมีเนื้ออะไรยังไง
คุณผู้ชมติดตามได้ตลอดทั้งรายการไทยรัฐนิวสโชว์เราให้น้ำหนักกับเรื่องนี้นะคะ
เราไม่ทิ้งแน่นอนคุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันได้เช่นเคยนะคะ
เดี๋ยวตำรวจเขาจะลงพื้นที่จำลองเหตุการณ์วันเกิดเหตุอีกทีนึงนะครับ
เดี๋ยวเราจะทำกราฟิกนะครับให้ท่านดูอย่างเข้าใจเลยว่า
แต่ละจุดแต่ละเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
แต่ดูความคืบหน้าของคดีกันก่อนนะครับ
ก็หลายคนก็เรียกร้องโดยเฉพาะมูลนิธิสืบนาคสะเทียน
บอกว่านายเปรมชัยต้องไม่หลุดนะ
ข้อหาฆ่าสัตว์ป่าอะไรพวกนี้นะครับ
วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่รับผิดชอบดูแลคดีนี้
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามณกุลนะครับ
บอกว่าแจ้งข้อหากับนายเปรมชัยไปแล้ว
แต่เป็นข้อหาร่วมกันฆ่าสัตว์ป่านะฮะ

ต้องเข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้ดีด้วย

โดยพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามณกุลรองพบตร.
กล่าวถึงการเคลื่อนไหวเรียกร้องให้เปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวน
ที่ทำคดีของนายเปรมชัยกรณสูตร
ประธานบริหารอิตาเลียนไทยกับพวกรวมสี่คน
ที่เข้าไปล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
แล้วก็มีการฆ่าสัตว์ป่ามาทำอาหาร

ถ้าจะขอเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน
แต่ว่าการดำเนินการทุกเรื่องเป็นไปตามกฎหมาย
พร้อมกับมั่นใจว่าได้เร่งรัดติดตามคดีอย่างเร็วที่สุดแล้ว
โดยขณะนี้ต้องรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เนื้อสัตว์ที่พบเป็นเนื้อของสัตว์ชนิดใด
เนื่องจากตอนนี้ก็ผ่านไปกว่าสามสัปดาห์แล้ว
แต่ว่าชุดทำคดียังไม่ได้รับสรุปรายงานมานะครับ
ส่วนการดำเนินคดีฐานติดสินบนเจ้าพนักงาน
นายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนด้านตะวันตก
ผู้กล่าวหายังไม่ได้เดินทางเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน
สั่งให้พนักงานสอบสวนเข้าไปสอบปากคำให้เสร็จสิ้น
ภายในวันที่แปดมีนาคมนี้เพื่อเร่งเอาผิดกับผู้ต้องหา
ส่วนเรื่องที่มีการกล่าวอ้างว่าเป็นการสอบซ้ำซากนั้น
เนื่องจากพนักงานสอบสวนเพิ่งสอบปากคำพยานก็คือ
หัวหน้าวิเชียนเนี่ยไปครั้งเดียวเท่านั้น
เพราะว่ามีกระแสข่าวไงคะว่าทำไมพอทำคดีแบบนี้เนี่ย
สอบปากคำแต่เจ้าหน้าที่ทำไมไม่สอบปากคำผู้ต้องหา
ซึ่งทางท่านศิวราก็บอกว่ามันก็มีประเด็นข้อกฎหมายที่มันต้องสอบเพิ่มในรายละเอียดให้ชัดเจนนะนะ
ต้องรอการสอบปากคำนายวิเชียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนการดำเนินคดีฐานติดสินบนเจ้าพนักงานเนี่ยนะฮะ
ซึ่งทางท่านศิวราบอกเนี่ยนะครับ
ก็ท่านก็ยังบอกไปถึงเรื่องของงาช้างด้วยนะคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะมาดูกรณีเรื่องของงาช้างกันหน่อยค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้สำหรับกรณีที่เจ้าหน้าที่ขยายผลไปตรวจค้นในบ้านพักของนายเปรมชัยภาพนี้ล่ะค่ะ
แล้วก็เจองาช้างสองคู่
ปรากฏว่าพอตรวจสอบแล้วเนี่ย
ชื่อของผู้ที่จดแจ้งในการขึ้นทะเบียนครอบครองงาช้างเนี่ย
เป็นชื่อของภรรยานายเปรมชัยก็คือนางคณิตาวิทยานันต์

เป็นคนจดแจ้งดังนั้นก็ต้องดำเนินคดีกับภรรยาของนายเปรมชัย
ซึ่งเป็นหน้าที่ของกรมอุทยานในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เป็นหน้าที่ของกรมอุทยานในการแจ้งความดำเนินคดี
ซึ่งเรื่องนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร
ชัยหลังตรวจสอบแล้วพบว่ามีรายชื่อเป็นคนขึ้นทะเบียนงาช้าง
แต่งาช้างคู่นี้ทั้งสองคู่นี้เป็นงาช้างแอฟริกาไงคะ
ซึ่งถือว่าผิดกฎหมาย ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาเปิดให้ขึ้นทะเบียนกันเนี่ยใคร
ครอบครองงาช้างอะไรพวกนี้มาขึ้นทะเบียนซะ

ถูกต้องค่ะแต่นี่เป็นงาช้างของแอฟริกา

ก็ยืนยันว่าการทำงานของตำรวจกับทางกรมอุทยาน
ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการประสานงานอะไรกัน
คดีคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบแล้ว
ในการดำเนินคดีกับนายเปรมชัยและพวก
ตอนนี้กำลังพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

คือทั้งสี่คนโดนไปแน่เก้าข้อหา
แต่นายเปรมชัยตอนนี้กำลังพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ก็คือเกี่ยวกับการครอบครองอาวุธปืน
เกี่ยวกับเรื่องของการติดสินบนเจ้าหน้าที่

กระบอกที่ยึดได้ในที่เกิดเหตุยืนยันได้ว่าอาวุธปืนทั้งหมดเป็นของนายเปรมชัยจริง
กระสุนปืนที่ทำให้เสือดำตายเป็นกระสุนลูกปลายที่สามารถบรรจุในปืนลูกซองขนาดเบอร์ยี่สิบ
ซึ่งเป็นชนิดเดียวกันกับหนึ่งในสามกระบอกที่ตรวจยึดได้
การตรวจสอบยังพบอีกว่าเป็นการยิงนัดเดียว
ระยะใกล้ประมาณสิบเมตร
แต่กระสุนลูกปลายกระจายเป็นแปดรู
แล้วก็ไปเจอหัวกระสุนลูกปลายที่เสือดำสามเม็ด อืม
ส่วนการจำลองวิถีกระสุนที่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานเข้าไปจำลองในที่เกิดเหตุนั้น
มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ็ดร่วมอยู่ด้วย
ก็ยืนยันว่าไม่สามารถระบุวิถีกระสุนได้
ดังนั้นก็วิถีกระสุนไม่สามารถนำไปประกอบในสำนวนคดี
แต่ว่าหลักฐานเรื่องของอาวุธปืนสามกระบอกเป็นของนายเปรมชัย
กระสุนที่อยู่ในตัวเสือดำเนี่ยสิ่งต่างเหล่านี้มันเป็นหลักฐานได้

ก็อย่างไรก็ตามครับวันพรุ่งนี้ครับเจ็ดมีนาคม
ตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.
จะลงพื้นที่นะครับเพื่อไปสอบปากคำหัวหน้าวิเชียน
เพื่อนำข้อเท็จจริงทั้งหมดมาประกอบสำนวนการสอบสวน
หลังจากนั้นวันที่แปดมีนาคม
ก็จะไปจำลองเหตุการณ์ทั้งหมดในพื้นที่นะฮะ

พลโนตรีกมลเหรียญราชาผู้บังคับการปปนะครับ

ไปสอบปากคำเพื่อขอข้อมูลจากนายวิเชียน
เพื่อให้การยืนยันว่าจะให้ปากคำเช่นเดิมหรือไม่
ก่อนจะเรียกคนในคลิปเสียงที่ติดสินบน
เจ้าพนักงานมาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป

โดยพลโนตรีกมลยืนยันว่ากรณีคลิปเสียงหลักฐานที่ตอนนี้

ไม่มีผลกระทบต่อการแจ้งความเอาผิดกับนายเปรมชัย

หากมีเพียงนายวิเชียนยืนยันคนเดียวก็สามารถเอาผิดได้
แล้วก็อาจต้องสอบปากคำเจ้าของโทรศัพท์มือถือนะครับ
เพื่อจะนำมาประกอบสำนวนแล้วก็ออกหมายเรียกนายเปรมชัย
แล้วก็จะให้มาให้เข้ามาให้ปากคำแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาต่อไปนะครับ

เพราะว่าตอนนั้นโอ้โหเปิดกันทั่วโลกโซเชียลไปหมด

แล้วก็บุคคลที่เป็นเสียงที่อยู่ในคลิป
ก็สามารถเป็นพยานบุคคลในการเอาผิดได้
ในเรื่องของการติดสินบนเจ้าหน้าที่นะคะ

สำหรับผลการตรวจสำหรับซากชิ้นเนื้อต่าง

ที่เจอในจุดเกิดเหตุเป็นเนื้ออะไรยังไงบ้าง
เนี่ยมีรายละเอียดออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

มอบผลการตรวจของผู้เชี่ยวชาญจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
มีผลการตรวจออกมาแบบนี้ค่ะ
หนึ่งนะคะชิ้นเนื้อที่เจอในหม้อซุป
เป็นกระดูกท่อนขาสองชิ้นมีลำไส้เส้นขนเป็นเสือดำจริง

เป็นเสือดำจริงค่ะเป็นเสือดำเพศเมีย
และอวัยวะดังกล่าวเป็นอวัยวะจากเสือดำตัวเดียวกัน
ค่ะชิ้นเนื้อที่อ้างว่าเป็นเก้ง
ผลการตรวจพบว่าเป็นหมูป่านะคะ

ชิ้นเนื้อที่อ้างว่าเป็นไก่ฟ้าหลังเทา
แต่ผลการตรวจพบว่าเป็นไก่ฟ้าหลังขาว

อุจจาระที่พบผลการตรวจพบว่าเป็นอุจจาระ

มีดอิโต้มีดทำครัวมีดเหน็บเคียงพลาสติก
กับที่พบเป็นอวัยวะในหม้อซุป

ทีนี้เนี่ยเรื่องนี้ก็รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกศีวราก็ออกมาให้ข้อมูลเหมือนกัน
เพราะคนก็บอกว่ามันมีข้ออ้างจากนายเปรมชัยและพวกไง
ว่าถ้าเขาจะอ้างว่าไปเอาชิ้นจากซากสัตว์ต่าง

เพื่อมาปรุงในพื้นที่มันได้หรือไม่

ตัวที่ถูกยิงตายกับในหม้อเนี่ยมันตัวเดียวกันเลย
ก็จะอ้างไม่ได้แล้วแล้วท่านศรีวราก็บอกว่า
โอ้โหหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดจากตรงนั้น

ไม่สามารถมีใครเอาเนื้อสัตว์เอาซากสัตว์อะไรมาขายให้คุณได้หรอก
ครับทีนี้ก็อุจจาระก็ไม่มีความหมายแล้ว
หลังจากที่ถูกสังคมมองว่า

หรือบางข้อหามันควรจะหลุดหรือไม่ควรจะหลุด
หรือว่ามันมีการอรุมอร่วยอะไรกันเกินไปหรือเปล่า

ถึงเรื่องนี้นะครับว่ามูลนิธิสืบนาคสะเทียนเนี่ย
เรียกร้องให้เปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวน
ทำคดีของนายเปรมชัยนะครับ

ณขณะนี้ก็ยังไม่พบว่าชุดพนักงานสอบสวน

เรื่องดังกล่าวก็ขอให้พิจารณาไปตามข้อกฎหมาย
ขณะนี้ถือว่าอยู่ในระหว่างขั้นตอนการทำสำนวนเพื่อส่งฟ้อง
ทำให้ต้องมีการสอบสวนพยานของทั้งสองฝ่าย
พร้อมกับย้ำว่าเรื่องนี้
ต้องให้กระบวนการยุติธรรมเป็นฝ่ายดำเนินไปนะครับ

และการพินาคดีการทำสำนวน

เป็นการทำสำนวนเพื่อส่งฟ้องเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการสอบข้ารายการฝั่งนี้
ที่เกี่ยวข้องฝั่งนี้ไม่ได้สอบเอาผิดเขาไม่เอาสอบคนเอามาฟ้องมาแจ้งความไม่ใช่เพื่อจะเตรียมหลักฐานให้ฟ้องให้ได้ไอ้ทางโน้นก็ไปเตรียมหลักฐานกับทนายมาเพื่อมาสู้
มันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรือทุกคดีอะนะไม่ว่าจะคดีอะไรก็ตามแล้วไปดูตรงนั้นสิครับ
อย่าไปตัดสินคนอื่นด้วยอะไรล่ะความรู้สึก
หรือเอาอันอื่นมาเปรียบเทียบมันไม่ใช่
ท่านนายกก็ไปประชุมคอรมอสัญจรก็เลยได้ตอบคำถามนักข่าวเรื่องนี้นะ

คุณผู้ชมทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็เลยสรุปย้อนรอยสำหรับคดีนี้ตั้งแต่จุดเริ่มต้น
เริ่มต้นยังไงแล้วก็เรามีกราฟิกให้ดูเลยค่ะว่าแต่ละจุดที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปเจอจุดไหนเจออะไรบ้างเรามีภาพให้คุณผู้ชมครบถ้วนเลยต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อน
เขาจะลงพื้นที่ไปจำลองเหตุการณ์เราจำลองให้ก่อน
คืออันนี้เป็นเป็นจุดต่างที่ชุดพญาเสือของกรมอุทยานเขาลงพื้นที่ไปไปตรวจสอบพื้นที่
จำลองดูลักษณะเหตุการณ์ด้วยก่อนที่ตำรวจจะลงพื้นที่แปดมีนาคม

แต่เราก็จะจำลองเหตุการณ์มีภาพมุมสูงมีหลายมิติเลยค่ะ

นายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเร
สวนด้านตะวันตกพร้อมทีมเจ้าหน้าที่
จับกลุ่มนายเปรมชัยพร้อมพวก
ที่จุดตั้งแคมป์กลางเต็นต์พักแรม
อยู่ติดถนนลำรองริมห้วยป่าชิ
ตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ล่าสัตว์มีหลักฐานมีซากสัตว์ป่าอยู่จำนวนนึง
เราจะย้อนไปดูหลักฐานตามจุดต่าง

จำลองที่เกิดเหตุห้าจุดค่ะ
เริ่มจากจุดที่มีการเล็งปืนยิงไปที่เสือดำ
ประมาณสิบสี่เมตรห้าสิบเซนติเมตร
จากจุดเล็งนะคะถัดไปทางซ้าย
ประมาณสักเจ็ดเมตรแปดสิบเซนติเมตร
จะเจอปลอกกระสุนจำนวนหนึ่ง
จุดต่อมาเยื้องไปทางขวา
ดูภาพตามกราฟิกได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เป็นจุดที่เจออุจจาระมนุษย์
อยู่ห่างจากจุดที่เจอเสือดำประมาณ

เลยจุดเสือดำไปอีก ยี่สิบห้า เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร
ไปเจอรอยกระสุนที่ก้อนหินค่ะ
แล้วก็จากจุดเดียวกันที่เจอเสือดำ
เลยไปทางขวานิดหนึ่งสักประมาณสิบสามเมตร

ห่างจากจุดที่เจอเสือดำไปเก้าเมตร
จุดนี้เป็นจุดชำแหละเสือดำนะคะ
นี่ไล่เรียงไปตามภาพกราฟิกนี้เลยคุณผู้ชม

คราวนี้เป็นภาพมุมสูงบ้าง

จะทำให้คุณผู้ชมได้เห็น สิบห้า จุด
ที่นายเปรมชัยกับพวกไปตั้งแคมป์กลางเต็นต์จุดแรก

จุดที่สองเป็นจุดที่เต็นท์นอนของลูกน้องนายเปรมชัย

ใช่ค่ะหมายเลขสองเนี่ยคุณผู้ชมลองดูแยกกันอยู่นะคะ
จุดที่สามเป็นจุดเต็นต์นอนของนายเปรมชัย
จุดที่สี่เป็นจุดกลางผ้าใบวางของใช้ต่างค่ะ
ส่วนจุดที่ห้าเป็นจุดที่นายเปรมชัยกับพวกถูกเจ้าหน้าที่ตรวจค้น

จุดที่หกเป็นจุดวางหม้อต้มหางเสือดำ
อยู่ใต้ผืนผ้าใบหลังจากล่าเสือดำมาได้
จุดที่เจ็ดเป็นจุดวางโต๊ะพับวางอุปกรณ์ต่างอยู่ใต้ผืนผ้าใบเหมือนกัน
ส่วนจุดที่แปดคือจุดกองไฟค่ะที่ลูกน้องของนายเปรมชัยจุดไฟขึ้นมา
จุดที่เก้าเป็นจุดที่เจอกระดูกเสือดำอยู่ภายในลำทานน้ำ
จุดที่สิบเป็นจุดที่เจอลำไส้ใหญ่ของเสือดำ
จุดที่สิบเอ็ดเป็นจุดที่เจอถุงใส่หนังเสือดำนะคะ
จุดที่สิบสองเป็นจุดที่เจอกระเป๋าใส่กระสุนปืน
ส่วนจุดที่สิบสามเป็นจุดที่เจอปืนไรเฟิลและปืนลูกซองแฝด
จุดที่สิบสี่เป็นจุดที่เจอซากเสือดำชำแหละน้ำหนัก สิบจุดหก กิโลกรัม
และจุดที่สิบห้าเป็นจุดที่เจอกระเป๋าใส่ปืน
นี่เป็นภาพมุมสูงเราเห็นชัดเลยแต่ละจุดอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง ครับ
หลักฐานจากการจำลองต่างเหล่านี้นะคะ

เพื่อประกอบสำนวนในการสืบสวนเรียบร้อยแล้ว

มีนาคมในส่วนของตำรวจก็จะมีการจำลองเหตุการณ์เพิ่มเติม

เห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
หลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน

ใช่ซึ่งเรื่องนี้นะฮะคือทางเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเนี่ย
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมท่านเป็นอายการนะ
ท่านเป็นที่ปรึกษาของกรมอุทยานไปสอนไว้ให้

เวลามีคนมาก่อเหตุต้องเก็บรวบรวมแบบไหน

ถูกต้องก่อนจะส่งต่อให้กับตำรวจเขา

ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ

อันนี้เป็นภาพจุดบริเวณแคมป์

มีร่องรอยอย่างนู้นอย่างนี้แต่ถ้าดูจากภาพกว้างด้วยนะอาจารย์ประเมฆบอกว่า
นายเปรมชัยไม่น่ารอดนะคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะบอกว่าสำนวนค่อนข้างจะแน่นหนามาก
ทำแผนที่ทำจำลองเหตุการณ์ได้เป๊ะมากนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะให้เห็นภาพนะครับว่าพื้นที่ทั้งหมดเป็นอย่างไรนะครับ
เพราะว่าอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมซึ่งท่านเป็นอายการนะครับ
ท่านเป็นที่ปรึกษาของกรมอุทยานด้วยไปสอนเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยาน
ในการทำสำนวนต่างเวลาเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
อาจารย์ประเมฆบอกว่าดูจากแผนที่ดูจากจุดต่างที่มีการจำลองเหตุการณ์
แล้วก็เขียนเป็นรายงานเบื้องต้นเอาไว้ของหัวหน้าวิเชียน
นายวิเชียนชินวงศ์เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากทำได้รอบครอบรัดกลุ่มแล้วก็เป๊ะมากนะครับ
โดยอาจารย์บอกว่าอย่างนี้ครับแผนที่ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมต้องดูในภาพกว้างก่อนครับว่า
พื้นที่ทั้งหมดของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ
นั่นก็คือด้านตะวันตกกับด้านตะวันออก ด้านตะวันตกของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรมีนายวิเชียรชินวงศ์เป็นหัวหน้านะครับ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนนี่คือแหล่งมรดกโลกนะครับ
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยกินพื้นที่ หก อำเภอ สาม จังหวัด สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นกว่าไร่ แล้วก็เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่อยู่ติดกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะฮะ
ทั้งสองป่าผืนนี้ของประเทศไทยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เป็นป่าที่มีป่าไม้มีสัตว์ป่าอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่จะห่วงห้ามไม่ให้ประชาชนเข้าไปเที่ยวเข้าไปชมเข้าไปศึกษาธรรมชาติเข้าไปได้ครับ
แต่ว่าต้องอยู่ในจุดต่างตามจุดตามพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ให้เพื่อความเรียบร้อยในการดูแลรักษาป่านะครับ
คณะของนายเปรมชัยเนี่ยทำเรื่องเข้ามาติดต่อเข้ามาขอเข้ามาเที่ยวนะครับแต่ว่าได้แตกแถวไปไม่อยู่ในจุดที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะต้องอยู่นะครับ
ไปตั้งแคมป์กันอยู่ตรงจุดนี้ครับจุดที่เราปักหมุดสีแดงอยู่เนี่ยนะฮะเขียวนี่คือจุดที่เจ้าหน้าที่เขาดูแลพื้นที่อยู่นะครับ
แต่นายเปรมชัยนั้นแตกแถวเข้าไปไปตั้งแคมป์ไปตั้งเต็นท์ไปล่าสัตว์ป่าฆ่าสัตว์ป่าถึงขั้นทำอาหารกันเลยนะฮะเป็นจุดกึ่งกลางในการดูแลพื้นที่ระหว่างหน่วยพิทักษ์ป่าที่คลองกับหน่วยพิทักษ์ป่ามหาราชเนี่ยแหละครับ เป็นจุดพื้นที่ต่างๆถ้าจะเอาไปเทียบกับ จุดภาพเล็กที่เมื่อสักครู่นี้เราได้อธิบายให้ฟังด้วยตามที่คุณ
ให้ท่านเห็นเนี่ยแล้วดูจากภาพกว้าง ตรงนี้อาจารย์ปรเมศบอกว่าหัวหน้าวิเชียรถือว่าทำแผนที่จำลองเหตุการณ์ได้เป๊ะมากก่อนจะส่งถึงมือตำรวจนะครับโดยอาจารย์ปรเมศยังบอกด้วยนะครับว่าที่เขียนบันทึกเอาไว้ของหัวหน้าวิเชียรเนี่ยเป็นไปตามที่ตนเองเคยสอนไว้แบบเป๊ะๆเลยเพราะตัวเองเคยสอนกฎหมายที่กรมอุทยานว่าการทำบันทึกอย่างละเอียดจะทำให้รู้ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างการทำบันทึกของนายวิเชียรทำให้รู้

ว่าจะต้องไปพักตรงนั้นตรงนี้นะไปพักตรงบริเวณของหน่วยพิทักษ์ป่ามหาราช ซึ่งพอไปถึงจุดนั้นเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทางเดียวนะครับแต่ คณะของนายเปรมชัยได้แตกไปนะฮะแอบเข้าไปในจุดที่เขาไม่ให้ไปนะครับซึ่งเป็นเส้นทางเส้นทางตรงนะฮะเพราะฉะนั้นจะมาอ้างว่าหลงทางไม่ได้

ต่อไปไม่ได้ก็เลยชำแหละเสือตรงนั้นถลกหนังเสือแล้วก็ต้มเสือกินซึ่งถือว่าการถลกหนังเสือทำได้อย่างมืออาชีพมาก แถมวันที่จับกลุ่มเจ้าหน้าที่ยังไปพบ คนของนายเปรมชัยเดินสะพายปืนพร้อมกับเหน็บมีดเอาไว้อย่างชัดเจนด้วยซึ่งทั้งหมดนี้อาจารย์ปรเมศบอกว่าน่าจะเป็นหลักฐานที่จะนำไปประกอบสำนวนคดี ให้กับเจ้าหน้าที่

พนะคะนี่เป็นหน้าคนใส่หมวกเป็นรูปเสือดำแล้วก็จมูกยาวแบบนี้ค่ะ

ปลายจมูกมีธนบัตรติดอยู่

คนเราจะโกหกได้ส่วนหนึ่งมาจากอำนาจเงิน
ส่วนเฟซบุ๊คลายอื่นก็มาเติมเต็มไอเดีย

มีกราฟิกต่างมากมายนะคะ

เคียงคู่อยู่กับหัวหน้าวิเชียน
มีเสือดำที่ไม่พ้นบ่วงกรรม

มีเสือดำร้องโอดโอยหลังจากถูกยิงตาย

ก็ยังมีการตัดต่อภาพแบบขำขันก็มีคุณผู้ชม
มีการเอารูปนายเปรมชัยมาตัดต่อไว้
เป็นพระเครื่องคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
เหรียญเจ้าสัวพญาเสือดำรุ่นแรก

นี่นะคะแล้วก็มีการแชร์ภาพติดแฮชแท็ก
เราไม่เอาศรีวราก็มีเหมือนกัน
อยากจะให้เปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนที่ทำคดีนี้
แต่ท่านศรีวราก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่า

คือบางคดีผู้ต้องหาเขารับสารภาพนะฮะ

แล้วก็ตรวจยึดได้จากบ้านพักของนายเปรมชัย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย
บอกว่าภายในสัปดาห์นี้น่าจะแจ้งความได้
ตกลงล่าสุดเจ้าหน้าที่ไปแจ้งความแล้ว
นะครับท่านผู้ชมครับโดยนายนุวัฒน์ลีลาพตะนักวิชาการชำนาญการกรมป่าไม้
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ชุดเหยียวดง
วันนี้นำเอกสารหลักฐานการตรวจสอบงาช้างไปเข้าพบพลตำรวจรีปัญญาปิ่นสุข
ผู้บังคับการกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศ.
กรณีการครอบครองงาช้างหลังจากเจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดงาช้างได้จากบ้านของนายเปรมชัย
จำนวนสี่กิ่งสองคู่นะฮะเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งจากการตรวจสอบงาช้างด้วยเทคนิคทางนิติวิทยาศาสตร์
พบว่างาช้างนี้ไม่ใช่งาช้างในไทยนะครับ
เป็นงาช้างแอฟริกานะฮะเพราะฉะนั้นถือว่า

ตอนที่เขาให้โอกาสผู้ที่ครอบครองมาจดแจ้งเนี่ย

ได้แจ้งความในข้อหาครอบครองสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครอง
ซากของสัตว์ป่าสงวนและซากของสัตว์ป่าคุ้มครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา สิบเก้า แห่งพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศสองห้า

โทษจำคุกไม่เกินสี่ปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะ

คือผมว่าระดับคุณเปรมชัยนี่โทษปรับสี่หมื่นบาทนี่ไม่เท่าไหร่ฮะ

แต่โทษจำคุกไม่เกินสี่ปีนี่หนักนะ
ใช่แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวคุณชูวิทย์ก็จะมาวิเคราะห์ต่อนะคะว่า
ทำไมมันช้าเรื่องของงาช้างเนี่ยทำไมไปแจ้งความภรรยาของนายเปรมชัยค่อนข้างช้าพอสมควรไปตรวจตั้งนานแล้วอะ